อีกหนึ่งเหตุการณ์ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
มีหนุ่มคนหนึ่งเขาขับรถกระบะไปจอดติดไฟแดงข้างกัน
มีหนุ่มขับรถเก่งมาจอดข้างเขา
สักพักควักปืนไปยิงข่มขู่เหมือนทำท่าเหมือนจะยิงนะครับ
เขาก็เลยไปแจ้งความเพราะว่าไม่รู้จักกันมาก่อน
แล้วก็ไม่ได้ขับรถปาดหน้ากันด้วย

บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวาน
บริเวณสี่แยกไฟแดงเส้นทางสายบายพาสยะโสธรร้อยเอ็ดครับ
ในพื้นที่ของอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
นายดันัยพรมเขียวอายุสี่สิบเอ็ดปี

เขาเนี่ยขับรถกระบะมาจอดติดไฟแดง
แล้วจู่ชายคนขับเลื่อนกระจกลง
แล้วก็ด่าเขาถ้อยคำหยาบคาย

เป็นปืนสั้นขึ้นมาข่มขู่

นะฮะเขาก็เลยมีการด่าตอบโต้กัน

เพราะว่าความกลัวกลัวปืนคุณผู้ชม
ระหว่างนั้นเนี่ยผู้หญิงที่นั่งในรถเก่ง
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นภรรยาของคนขับ
ยื่นมือมาห้ามสามีให้เอาปืนเข้าไป

ตามไปห่างจนคลาดสายตาก่อนที่จะไปแจ้งความ
แล้วก็เอาคลิปนี้เป็นหลักฐานให้กับตำรวจด้วยนะครับ
กูอยู่เลนกูแล้วไป

สี่กไก่ เอ่อพอพานหรือเปล่าไม่แน่ใจห้า
แต่ตัวท้ายเนี่ยไม่แน่ใจว่าห้าหรืออะไรครับ

กรุงเทพมหานครครับเนี่ยเนี่ยเขาแซงขึ้นหน้ามา
ก็จำรายละเอียดรถได้ประมาณนี้นะครับ
นายดนัยยังบอกด้วยว่าชายขับรถเก่ง
น่าจะอายุสักประมาณยี่สิบห้าปี
แล้วคาดว่าอาจจะเมามาด้วย

ภรรยากับลูกตัวเล็กนั่งมาในรถด้วย

เขาคงปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปแล้วแต่ว่าเขามีปืนไง
ก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าเขาต้องขับรถบรรทุกหอมสดไปส่ง
จากจังหวัดนครพนมไปส่งตลาดผักผลไม้ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ต้องผ่านเส้นทางนี้สัปดาห์ละสองครั้ง
ถ้าไปเจออีกเขากลัวว่าเขาจะเกิดอันตราย
ก็เลยอยากให้ตำรวจนั้นเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ตามหาตัวคนขับรถคันนั้น
ดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ